กติกาง่ายในการเล่นแกงป่วนด้วนราคา
คือผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ควงคู่กันเข้ามา
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
จากของที่มาให้เลือกสามอย่าง
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย
หนึ่งแสนบาทแต่ถ้าลังเล
เราก็มีการ์ดตัวช่วยให้ใช้ได้สองแบบ
แบบแรกคือเบกกี้พิธีกรของเรา
ถ้าตัวเลือกที่แพงกว่าออกให้
หรือแบบที่สองคือผู้เข้าแข่งขันจะตอบได้สองครั้ง
คุณผู้ชมก็ชวนคนข้างมาทายกันได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของใช้ที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
และผู้เข้าแข่งขันที่จะมาคว้าเงินแสนในวันนี้ค่ะ
คุณตูนและคุณมิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

มาตอนไหนพี่กำลังคิดถึงอยู่พอดี

มันรู้สึกคันๆนะคะมัน
มันคันหัวใช่ไหมคะ
แล้วก็เนี่ยมันคันแขนด้วยอะ

คัน คัน คันนายกข้า
คันหัวค่ะ แล้วก็คันในร่มผ้าใช่ไหม
มาน้าเกาให้ เฮ้ย

ขนาดห้าสิบกรัมครับ พี่บอกเลยว่า โป๊ะ ค่ะ เออ
โป๊แตกแน่นอนถ้าเลือกว่าเลือกว่า ใจเย็นใจเย็น
ดูแลลิงคุณด้วยของนคร เหรอคะ ได้ครับได้ครับ
นี่คือเต้าหู้ขาวคีนุแห่งแดนซากุระ ของ ค่ะ
ผมโทฟุน้ำเต้าหู้แปดร้อยสามสิบมิลลิลิ
และนี่เป็นคำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท
เต้าหู้ ทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
คุณตูนคุณมิ้งคะดูคุณสับสนมากนะคะ
จะชวนดิฉันกินดอกไม้จันทร์แล้วเนี่ยนะคะ
คุณถ้าสับสนเบอร์แรงขนาดนี้คุณใช้ตัวช่วยไหม
ใช้ก็ได้ค่ะ เครียดไม่ไหวแล้ว

คุณจะใช้การ์ดอะไรคะ ตอบได้สองเอ้ย ตัดหรือตอบได้สองครั้งดีเอ่อตอบ

คุณจะตอบสินค้าตัวไหนบ้างคะ

งั้นเป๊กจะเฉลยที่ฟองเต้าหู้ค่ะ
ฟองเต้าหู้ ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าบาท
เต้าหู้ขาวคินุสามร้อยกรัมราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง
และอันสุดท้ายค่ะน้ำเต้าหู้โทฟุแปดร้อยสามสิบมิลลิลิตรราคาอยู่ที่
ราคาต้องแพงกว่าสามสิบเก้านะคะ
และราคาน้ำเต้าหู้ขวดนี้อยู่ที่
ถ้าน้ำเต้าหู้ถูกกว่าการ์ดตัวช่วยศูนย์เปล่าและกลับบ้านมือเปล่าทันทีค่ะ
และน้ำเต้าหู้ราคา
ห้าสิบ
ราคาที่ถูกที่สุด
เก่งมากเสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วยแต่ว่าก็คุ้มค่าค่ะ
เพราะว่าผ่านข้อที่สามมาได้ตอนนี้มีเงินสะสมแล้วค่ะ
พัน บาท คุณตูนคุณมิ้งข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ก็เลยอยากเอาน้ำตาลมาดับความเปรี้ยวสักนิดหนึ่ง

วันนี้เป๊กมีน้ำตาลจากมิดผลสามชนิดค่ะ

อันแรกค่ะเป็นน้ำตาลมิดผล

อันที่สองค่ะเป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูป
ขวดหนึ่งเนี่ยมี๑แปดสิบมิลลิลิตร
ช่วยเสริมรสชาติให้อาหารและเครื่องดื่ม
ให้ความหวานคงที่ได้มาตรฐาน
สะดวกในการพกพาและประหยัดเวลาค่ะ
อันที่สามค่ะน้ำตาลทรายขาวขวด สี่ร้อยห้าสิบสี่กรัม

ผลิตจากอ้อยอ้อยอ้อยพันธุ์ดีค่ะ

ไม่มีสารปนเปื้อนไร้สารฟอกขาว

นี่คือน้ำตาลคุณภาพทั้งสามแบบจากมิตรผลค่ะ

คำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ผลิตภัณฑ์น้ำตาลจากมิตรผลทั้งสามแบบ
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ไม่มีวิเคราะห์ไม่มีคิดเลยในรอบนี้

วิเคราะห์ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ น้ำหนัก ค่ะ
อันเนี้ยตีเป็นครึ่งโล สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม

น้ำตาลโลนึงอย่างแพงก็ ยี่สิบห้า บาท

อ้าวแล้วมิดผลแบบโกของดิฉันนี่แหละคะ
สีเหลืองทองอร่ามงามตาขนาดนี้
อันนี้หนึ่งกิโลค่ะยังไงก็แพงกว่าครึ่งโล

น้ำตาลเคลือบคาราเมลกับน้ำตาล
น้ำตาลแบบสีขาวอะค่ะมันแพงกว่าอยู่แล้ว

แล้วแบบน้ำเชื่อมที่พร้อมจะทานได้เลยไม่ต้องเอาไปเคี่ยวไปอะไรก่อน
น้ำเชื่อมมันต้องผ่านกระบวนการค่ะ มีค่าแก๊ส มีค่าเสียเวลาในการเคี่ยว

คุณมิ้งคุณตูนตกลงคุณจะเลือกอันนั้นนะความมั่นใจแรกของคุณนะ

ตูนแต่อันนี้มันมันสี่ร้อย เยอะมันมันต่างกันเยอะมาก อันนี้มัน อ้า ว

อ้าวแต่กี้ยังมั่นใจอยู่เลยแป๊บเดียวสับ

เครียดอะพี่เป้

สรุปยังไงจะใช้ตัวช่วยไหม

มันมีแต่โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะพี่ โครงการก อ่า แล้ว

อะไรนะพี่ก็ไม่รู้เนี่ยจะรู้พร้อมคุณคุณนี่แหละคุณมิ้งคุณตูน
ถ้าคุณไม่มั่นใจใช้ตัวช่วยค่ะ
พี่เป๊กจะตัดอันที่แพงที่สุดออกให้

อันที่แพงสุดของน้ำตาลมิตรผลคืออันที่หนึ่งค่ะ

นี่คือแพงแล้วนะอยู่สามสิบแปดบาท

เธอ เธอ เธอ คุณมิ้ง เขาไม่พูดดังๆ
คุณตูนนี่คนหกสิบล้านคนทั้งประเทศดูคุณอยู่นะ

คือเพราะว่าหนูคิดว่าอันนี้เพราะว่าร้านกาแฟที่บ

เขาซื้ออันเนี้ยมาให้ลูกค้าไว้เติม จริง

ทำไมถึง เงียบ คุณผู้ ชม
เห็นไหมสถานการณ์บางสถานการณ์อะมันเครียดอะจนทำให้เพื่อนกันบางทีอาจจะแบบวีนเหวี่ยงกันได้
และสถานการณ์นะตอนนี้ก็อยู่กับเราตรงนี้ค่ะ

เดี๋ยวนะ คุณ คุณอย่าพูดสิว่าเสียตัวช่วยเลยเพราะว่าคำตอบมันก็ยังไม่ได้ออกมาเลยนะ ตอนแรกก็คิดอันนี้กัน
สรุปว่าคืออัน ไหน คือถูก ที่สุด อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม

คุณคิดว่าน้ำเชื่อมของมิตรผลถูกที่สุด
อันที่เป็นความเชื่ออันแรกทิ้งไปแล้ว
เห็นไหมคะผู้หญิงสับสนเนี่ยมิน่าถึงยังไม่มีแฟน
สิ่งที่คุณเลือกนะคะน้ำเชื่อมสำเร็จรูปจากมิตรผลราคาอยู่ที่

คุณคิดว่าน้ำตาลทรายขาวเนี่ย
จะถูกกว่าสามสิบบาทเหรอคะ?

เพราะว่ามันเยอะกว่าพี่ เป๊ก ต้องแพงกว่าค่ะ เพราะเราเลือกอัน นี้ค่ะ
ถ้าเกิดความเชื่อแรกของคุณ
มันดันเป็นผลถ้าถูกกว่าขึ้นมาล่ะคะ

ถ้าคุณคิดว่า หลอดลมคุณไม่ดี

น้ำตาลทรายขาวจากมิตรผลขวดนี้

ราคาถูกที่สุดค่ะ
เสียงคุณเหมือนอยู่บนเครื่องเล่นน่ะ

ไปต่อค่ะ ถ้าไปต่อค่ะข้อต่อไป

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่มาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
แม่

ฉันว่าว่างๆไปหาไปหาซื้อลูกค้าเพิ่มไหม

แล้วก็ไป เชื่อฉันเถอะ ใช่

ข้าน้อยตั้งใจทำงานที่สุด
ได้โปรด

ระเบิด นี่ระเบิด

ระหว่างที่เล่นกันน่ะเล่นดีมากนะ

ดูอะไรเห็นเมาส์กันเพลินเลยสองคนนี้
ดูเนี่ยตลกซุปตาทั้งนั้น

คุณค่าตัวเขาคนละสองสามล้าน

เพราะนางน่ะ ไร้เดียงสาใต้เท้า
นี่โดนตัวไหนมาเนี่ย

นี่ไปใหญ่แล้วนะนี่ไปไหนมาเนี่ย
อ้าวน้าถามว่าผมไปไหนมา

ผมไปอยู่ที่ที่มันเย็นแบบสุดๆมา
ที่ไหน วะ เออ เย็น แบบสุดๆ เย็นแบบสุดๆที่ไหนพี่

เฮ้ย เออ เฮ้ยอะไร
เพราะว่า โอไฮโอโกไซมัส อะไรนะ โอไฮ

เออเขามาถามซื้อยานัด ใช่

ยารับไม่มีจ้ะบ้าบ้าเหรอพูดที
One more. โอไฮโอโกไซมา。

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย

เขาบอกว่าเมื่อกี้พูดไง
โอไฮโยโกสมาแปลว่า สวัสดีค่ะ
โถเนี่ยเปิดดูบ้างดิคลิปอะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้เก่งเหลือเกิน คลิปการท่องเที่ยว บอลรู้ภาษาญี่ปุ่นเหรอ รีบถามเดี๋ยวจะลืมรีบถามเดี๋ยวจะ
เชื่อไหมว่านั่งท้องนานรีบ
ถามมา นี่ถามในร้านเดี๋ยวให้อายชาวญี่ปุ่นเขาเลยนะ You come from Japan?
เป็นคนไทยค่ะ แต่ว่าอยากอยากแบ๊วแบบญี่ปุ่น
เอางี้ภาษาญี่ปุ่น

เอออินเตอร์ไอ้นี่อินเตอร์ เป๊ะ
ดีมาก กิมูจิ
สุดยอด สุก้อย

ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาจากที่ไหนครับเนี่ย

ช่วงหน้ากลับมาฮากันต่อ
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้

เฟซบุ๊คแกงป่วนด้วนราคา

รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา